มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะที่ทะเลสาบลำปำในจังหวัดพัทธลุง
ซึ่งนักประดาน้ำเขากำลังเร่งค้นหาร่างชายวัยห้าสิบแปดปี
เพราะว่าชายคนนี้เนี่ยถูกคนร้ายใช้เรือหางยาวตามประกบนะคะ
และยิงกลางทะเลสาบลำปัมในจังหวัดพัทธลุงเลย
ตอนนี้ตำรวจก็ตั้งปมเอาไว้ว่าน่าจะเป็นเรื่องของการลุกล้ำที่ทำกินกลางทะเลค่ะ
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
ตลอดทั้งวันนี้นักประดาน้ำยังคงเร่งค้นหาร่างของนายสิรินุ้ยสุดอายุห้าสิบแปดปี
ที่ถูกคนร้ายขับเรือหางยาวตามประกบยิงขณะออกหาปลา
และทิ้งศพกลางทะเลสาบลำปำในจังหวัดพัทลุง
โดยจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากฝั่งประมาณห้าร้อยเมตร
และถูกคลื่นซัดออกไปห้าร้อยเมตร
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีชาวบ้านเห็นเรือหางยาวสามลำลอยอยู่กลางทะเลสาบ
จากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นติดต่อกันสามนัด
หลังจากนั้นเรือหางยาวสองลำก็รีบขับออกไปคนละทาง
ปล่อยให้เรือหางยาวอีกลำลอยอยู่กลางทะเลสาบ
ซึ่งมาตรวจสอบภายหลังทราบว่าเป็นเรือของนายสิริ
นางจันดับนุ้ยสุดอายุห้าสิบหกปีภรรยาของนายสิริบอกว่า
ก่อนหน้านี้นายสิริมีอาชีพรับจ้างขับรถบรรทุกสินค้าให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง
และได้ออกมาทำอาชีพประมงประมาณสามเดือน
ปกติจะขับเรือออกไปหาปลาพร้อมกับญาติประมาณสามลำ
แต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายสิริออกมาหาปลาเพียงลำพัง
และเข้าไปหาปลาในบริเวณสัง
ซึ่งมีการปักหลักไม้ไผ่ครอบครองพื้นที่ทางทะเล
ซึ่งนายสิริอาจไม่รู้และทำให้ผู้ครอบครองไม่พอใจและก่อเหตุยิง
ก็แค่นั้นแหละไม่เคยมีใคร ไม่มีที่บ้านแกก็กินแล้วก็ก็นอน ไม่มีปัญหากับใครเลยปกติแกก็ไม่มี คู่อริตรงไหน
ด้านนายเผชิญนุ้ยสุดอายุเจ็ดสิบปีพี่ชายของผู้ที่ถูกยิงและศูนย์หาย
บอกว่าไม่คาดคิดว่าน้องชายจะมาถูกยิง
เพราะออกหาปลาในพื้นที่ทะเลสาบสาธารณะซึ่งไม่มีเจ้าของ
จึงอยากเรียกร้องให้ตำรวจเร่งจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
ก็ไม่เคยมีแต่ว่าคนอื่นก็เคยบอกผมว่า
ในจังหวะนี้นะคนอื่นมาหาไม่ได้

แต่บังเกิญน้องของผมมันมันอยู่ปากปลาเนอะ

ลมมันกล้าเลยก็มาหาตรงนี้
ไม่ได้ตั้งใจและไม่รู้ไม่รู้ว่าตรงนี้เขากั้นไม่ให้หา
แต่ปกติแล้วตรงนี้นะเป็นของประวงนะ
ประมงไม่เคยทำเลยแต่ว่าเจ้านี้ทำไมก็ทำได้
เบื้องต้นตำรวจภูทรลำปำได้นำเรือหางยาวของนายสิริ
ที่ลอยอยู่กลางทะเลห่างจากฝั่งประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เข้ามาตรวจสอบหาพยานหลักฐาน
เพื่อที่จะเชื่อมโยงหาตัวคนร้าย
และล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดพัทธลุง
คุมตัวชายวัยสามสิบสองปีมาสอบปากคำ
ที่สภ.เมืองพัทลุงนานกว่าสองชั่วโมง
ซึ่งชายคนดังกล่าวให้การเป็นประโยชน์
ระบุสาเหตุมาจากไม่พอใจที่แย่งที่ทำกินกลางทะเล
ส่วนทางคดีตำรวจภูทรลำปัมเปิดเผยว่า
ขณะนี้รู้ตัวคนร้ายแล้วเป็นชาวประมงในพื้นที่
ที่มาจับจองพื้นที่ชายฝั่งเพื่อทำซังสำหรับจับปลา

เบื้องต้นจะต้องรอให้พบร่างของนายสิริ
เพื่อที่จะเก็บพยานหลักฐานขอสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหา
พร้อมทั้งให้ชุดสืบสวนติดตามผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีเนื่องจากเป็นคดีอุกอาจ
ที่ก่อเหตุห่างจากสถานีตำรวจภูทรลำปำเพียงห้าร้อยเมตร
ส่วนการค้นหาร่างของนายสิริล่าสุดอย่างไร้วี่แวว
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน